ไทยรัฐช่วยด้วย
ชาวบ้านหมู่ที่สองและหมู่ที่สามตำบลเขาเขนอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่
ร้องเรียนว่ามีน้ำเสียจากโรงงานแห่งหนึ่งในพื้นที่
ไหลลงสู่ลำห้วยสาธารณะของหมู่บ้าน
ส่งผลให้น้ำในลำห้วยกลายเป็นสีดำ
มีคราบน้ำมันและส่งกลิ่นเหม็น
สัตว์น้ำทยอยตายเป็นจำนวนมาก

เนื่องจากน้ำในลำห้วยแห่งนี้จะไหลออกไปสู่คลองบางซ่าน
ซึ่งเป็นลำคลองที่ใช้ผลิตน้ำประปาหมู่บ้าน
ชาวบ้านใช้ประโยชน์ร่วมกันหลายหมู่บ้าน
และยังไหลต่อไปยังอ่างเก็บน้ำบ้านปากหยา
หากไม่มีหน่วยงานใดเข้าไปแก้ไข
จะส่งผลกระทบระยะยาว
นายประทีปสุขเหลืองชาวบ้านหมู่ที่สามบอกว่า
อยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเร่งแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง
เนื่องจากที่ผ่านมามีการลักลอบปล่อยน้ำเสียบ่อยครั้ง
ชาวบ้านเคยร้องเรียนผ่านอบตเขาเขนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายครั้ง
แต่ไม่มีหน่วยงานไหนสามารถเอาผิดกับทางโรงงานได้
ทีมข่าวประสานไปยังนายวินัยดินแดงนายอำเภอปลายพระยา
ทางอำเภอแจ้งให้เจ้าหน้าที่อุตสาหกรรมจังหวัดกระบี่พร้อมตัวแทนชาวบ้าน
ลงพื้นที่ตรวจสอบภายในบ่อบำบัดน้ำเสียของโรงงาน
ทางโรงงานอ้างว่าสาเหตุที่มีน้ำเสียไหลลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ
เกิดจากท่อส่งน้ำเสียมายังบ่อบำบัดชำรุดทำให้มีน้ำเสียจำนวนมาก
ไหลลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติตลอดลำคลองระยะทางกว่าสิบกิโลเมตร
ซึ่งตอนนี้โรงงานอยู่ระหว่างการซ่อมแซมพร้อมเสนอแผนปรับปรุงบ่อบำบัดน้ำเสียใหม่
ขณะที่เจ้าหน้าที่อุตสาหกรรมจังหวัดกระบี่ทำการเก็บตัวอย่างน้ำเสียจากโรงงานไปตรวจ
หากพบว่าตรงกันก็จะมอบหมายให้อบตเขาเขนดำเนินการทางกฎหมายต่อไปค่ะ